คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของแม่ค้ากล้วยแขกท่านนี้นะคะ
หอมรอมริฟท์ค่ะหยอดเหรียญใส่กระปุกไว้ใส่กระปุกไปเรื่อย
ก็คือเป็นรายได้จากการขายกล้วยแขกนี่แหละจะเอาไปฝากธนาคาร
แต่แม่ค้าท่านนี้บอกว่าธนาคารไม่รับเพราะว่าเหรียญเยอะมากอ่า
เลยตัดสินใจว่าเอาเหรียญเหล่านี้ไปซื้อทองดีกว่าคือยกไปเป็นตะกล้าเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพท่ายกขึ้นหนักเลยนะคะ
ร้านทองน่ารักมากรับเหรียญเหล่านี้นะคะตกลงซื้อทองไปเรียบร้อยเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเงินดิบเดี๋ยวขอนับเงินก่อนนะ เอามาวางไว้บนตู้เดี๋ยวฉันจะนับ ต่างหาก ครับ จ้ะ
โอเค นี่ค่ะหนักนะคะดูสิคะยกตะกร้าใส่เหรียญแบบนี้ค่ะ
บอกว่าที่แบงค์ไม่รับแลกเหรียญเหรอ เอามาซื้อทองเลยใช่ค่ะ
เลยมาซื้อทองดีกว่าเจ้าของเหรียญเหล่านี้นะคะคุณวรยาแดงกันลันอายุสามสิบ
เป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดแล้วร้านเขาเนี่ยนะกล้วยทอดไม่อร่อยให้ถีบ
อันนี้นี่คืออะไร นี่คือชื่อร้านเหรอ เดี๋ยวดูป้ายหน้าร้าน
ใช่ค่ะเขาเขียนไว้เลยว่าไม่อร่อยให้ถีบ อ๋อนี่นี่
ว่าอร่อยมากครับนี่ค่ะก็เป็นสาวชาวโคราช
มาสอนไปชิมแล้วคุณเขียนมาสอนจะบอกอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยสิคะ อร่อยดูท่าทางก็น่าจะอร่อย ใช่ไหมต้องอร่อยใช่ไหม
เธอก็เลยหอบเหรียญไปเลยจำนวน สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
นี่คือเหรียญที่เธอหยอดกระปุกไว้เป็นรายได้จากการขายกล้วยทอดในแต่ละวันนะคะ
ครับแล้วก็เนี่ยยกตะกร้าขึ้นรถจักรยานยนต์แบบพ่วงพ่วงข้างอะนะ
แล้วก็เอาเหรียญเนี่ยค่ะไปซื้อทองเมื่อวันศุกร์ที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
อุ้ยกล้วยทอดน่ากินจังเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่แกล้งอวยนะน่ากินจริง น่ากินเนอะ
ใช่ดูดิ ค่ะ เดี๋ยวนี้หากินยากด้วยนะ ใช่ใช่
เธอบอกแบบนี้อยากจะซื้อสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทแต่มันราคาห้าหมื่นสี่พันบาทไงคะ
เงินไม่พอก็เลยซื้อบาทเดียวราคาสองหมื่นเจ็ดพันบาท
เงินที่เหลือก็เอาไปแลกกับแม่ค้าในตลาดส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญนะคะ
ครับสาเหตุที่เอาเหรียญไปซื้อทองเนี่ยค่ะเพราะว่าเธอเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอด
ลูกค้ามาอุดหนุนก็ส่วนใหญ่ก็เหรียญจ่ายเงินเป็นเหรียญเป็นแบงค์บ้างอะไรบ้าง
แต่ได้เหรียญซะเยอะ ขายเสร็จกลับบ้านตอนเย็นหยอดกระปุกตลอดนะคะ ครับ
ได้มากได้น้อยหยอดกระปุกตลอดค่ะแล้วช่วงนี้เนี่ยโควิดสิบเก้า
ขายก็น้อยลงบางวันขาดทุนด้วยซ้ำแต่เธอก็มานะอดทนอดออม
คุณผู้ชมคะหกเดือนนะคะเหรียญเต็มกระปุกค่ะ
ก็เลยเอาตะกร้าใส่ไปแบบนี้เลยนะคะส่วนใหญ่เป็นเหรียญห้ากับเหรียญสิบ
เจ้าของร้านทองเห็นแล้วยังทึ่งเลยทึ่งและอึ้งด้วย
แต่เจ้าของร้านทองน่ารักจริงยินดีต้อนรับนะคะ
เขานับเหรียญกันสองชั่วโมงนะคุณผู้ชมแล้วเจ้าของร้านทองชื่นชมด้วยนะคะ
คุณวัลยาบอกว่าโอ้โหเก่งมากเลยเก็บหอมรอมริฟ
เก็บเงินเป็นเหรียญไว้แบบเนี้ยจนสามารถซื้อทองได้อะค่ะ ครับ
ตอนแรกก็ว่าจะได้สักหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ สรุปแล้วนับไปนับมามัน เกือบห้าหมื่นนะคะ
นับนานมากเลยสิบชั่วโมงเลยค่ะร้านทองเขาน่ารักค่ะ
ก็เราแบบไปออมประจำค่ะบางทีแบบเรามีเหรียญ
เราก็ไปออมค่ะ แล้วเขาให้เราออมค่ะเขาก็เห็นใจพวกแม่ค้า
บางทีก็ไม่มีเงินเป็นแบงค์เป็นก้อน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอเมื่อสักครู่นี้เลยว่าเอ๊ะ
เหรียญมันไม่ใช่เงินเหรอคะทำไมธนาคารไม่รับฝากเงิน
ดิฉันก็ไปหาข้อมูลมาจากกรมธนารักษ์กันนะคะ
เขาจะมีกฎกระทรวงออกมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เหรียญแบบนี้ฝากธนาคารได้นะคะ ฝาก
แต่ธนาคารบางธนาคารเขาอาจจะมีการหักค่าธรรมเนียม
เพราะเขาถือว่าเขามีต้นทุนในการปฏิบัติงาน

แต่เขาต้องรับฝากแต่อาจจะมีการหักค่าธรรมเนียมนิดหน่อย
ส่วนเหรียญแบบนี้สามารถไปใช้หนี้หรือว่าไปซื้อของได้
เขาก็จะมีหลักกำหนดเอาไว้เหมือนกัน
เหรียญห้าบาทเนี่ยก็คือใช้ชำระหนี้หรือว่าซื้อของได้ห้าร้อยบาท
เหรียญสิบเนี่ยใช้ซื้อของหรือชำระหนี้ได้หนึ่งพันบาท

ก็คือยอมนับเป็นแบบหลายชั่วโมงเลยอะค่ะ
นี่นะคะก็ต้องชื่นชมเจ้าของร้านทอง
แล้วก็คนที่เก็บหอมรอมริบได้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ

เขาชื่นชมเรื่องเรื่องหยอดกระปุกไม่ใช่ให้หิวค่ะ